ทีมชาติไทยก่อนจะแข่งขันก็มีเวลาได้พักฟื้นกันอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ
เดี๋ยววันเสาร์จะกลับมาเตะกันเป็นโปรแกรมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม
ก็จะแย่งแชมป์กลุ่มกับทางสิงคโปร์เจ้าภาพ
ซึ่งไทยเองนะครับเราเล่นเพียงแค่เสมอ
ก็จะเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มแน่นอน
ก็จะมีเรื่องของสิ่งสำคัญคือการพักฟื้นนักเตะด้วยนะครับ
บางคนอาจจะมีอาการบาดเจ็บสะสมมีอาการอ่อนล้า
ก็อาจจะต้องมีการเก็บไว้เพื่อใช้ในรอบรองชนะเลิศด้วย
ซึ่งเป็นเกมสำคัญที่ต้องเล่นกันถึงสองนัด
ขณะที่นักเตะบางคนมีใบเหลืองสะสมอยู่ด้วยนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีใบเหลืองติดอยู่ก่อนหน้านี้แล้วมาโดนในเกมสุดท้ายเนี่ยนะครับ

แต่ถ้าเกิดว่าใครติดใบเหลืองแค่ใบเดียวเนี่ยในรอบรองก็จะล้างใบเหลืองให้
มาโนโพกิ้งก็มีการให้สัมภาษณ์ว่าอาจจะต้องหมุนเวียนบางคนนะครับที่เสี่ยงที่จะโดนแบนนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับหลายต่อหลายตำแหน่งที่ได้สัมผัสเกมไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ
ทั้งธีรศิลป์แดงดาชนาทิพย์สงกระสินธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนฤบดินทร์วิรวัฒน์โนดมสารัตอยู่เย็น
อาจจะถูกพักกันนะครับเพราะว่าลงสนามอย่างต่อเนื่องกันมาก็จะเก็บไว้ใช้ในรอบรองเกมแรกที่จะแข่งขันวันที่ ยี่สิบสอง หรือว่า ยี่สิบสาม ธันวาคม
ส่วนสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดการณ์นะครับอันนี้ก็พูดถึงกันตามสถานการณ์ณวันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
จริงๆเนี่ยมันอาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาและก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนี้หรือไม่แต่ว่าเกมพบกับทางสิงคโปร์อาจจะส่งหลายคนที่เคยมีชื่อเป็นสำรองแล้วอาจจะได้ลงเล่นบ้างหรือไม่ลงเล่นบ้างนะครับได้มีโอกาสยืดเส้นยืดสายในเกมนี้ระบบการเล่นเป็น สี่ สาม สาม นะครับ
ประตูศิวรักษ์เทศสูงเนินครับกองหลังสี่คนจากขวาไปซ้ายมีฟิลิปโรเลอร์ปวีตันทเตมีแล้วก็เอเลสดอลลอรวมถึงแบ็คขวาคือทิสตองโดกองกลางสามคนวีรเทพป้อมพันธ์ศิวกรตีตระกูลแล้วก็วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญส่วนแนวรุกสามคนนะครับฝั่งซ้ายบดินทร์ผาลาฝั่งขวาเนี่ยเป็นสุประโชคสารชาติแล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็นหน้าที่ของอาดิ
วนใหญ่หลายคนเนี่ยมีโอกาสในการลงสนามค่อนข้างจะน้อยหรือบางคนเนี่ยยังไม่ลงเล่นเลยด้วยซ้ำไปนะครับต้องดูว่ามาโน่จะกล้าหมุนถึงขนาดนี้เลยหรือเปล่านะครับ